สุดท้าย

ไทยขึ้นนำแล้วครับ
ถูกต่อสู่กันขึ้นกำลัง

ทีมชาติไทยเยือนทีมชาติเวียดนาม
ศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใคร

ไปกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง